อันนี้ก็เรื่องของการถูกหลอกเหมือนกันคุณผู้ชม
แต่ว่าเรื่องนี้จะไม่ใช่แค่การเตือนเรื่องแบงค์ปลอมธรรมดา
แต่มันมีดราม่าดราม่าอะไรล่ะมันเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับความรู้สึกด้วย
ด้านหลังเลยน้องผู้ชายน้องเวฟเนี่ยนะเขาเป็นเด็กช่าง
ซึ่งเป็นเด็กช่างที่อุตส่าห์ซื้อโครงมอเตอร์ไซค์มาซ่อม
แล้วพอถึงวันหนึ่งที่ต้องใช้เงินน่ะน้องเขาเป็นเนื้องอกที่อกไง ก็เลยต้องขายมอเตอร์ไซค์เออ ครับ
แล้วเจอคนเอาปึ้งเนี้ยปึ้งแบงค์พันเนี่ยมาให้นัดส่งของกันเรียบร้อยเลยนะ ครับ
แต่ไอ้เงินแบงค์พันธุ์นี้มันคือแบงค์ปลอมอะคุณ
ปลอมทั้งหมดนะฮะน้องเนี่ยขายมอเตอร์ไซค์ตั้งราคาไว้เก้าพันนะฮะ
แล้วคนซื้อบอกเดี๋ยวพี่แถมให้อีกพันหนึ่งเป็นหนึ่งหมื่นควักเป็นหมื่นให้เลย
รับเงินมาแล้วกลับมาตรวจสอบปรากฏว่าเลขเดียวกันหมดนะคุณเลขแบงค์
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ค่ะเอาไปใส่ในตู้แบบเหมือนกับตู้ตู้ ฝากเงินตู้ เติมเงินอะ เออ ครับตู้ฝาก เงิน เออ
ปรากฏว่ามันก็ไม่รับตู้มันก็ดีดเงินออกมาเนี่ย
โอ้โหสงสาร น้องมากนะคุณนะแม่บอกว่าน้องเป็นคนขยันนะ แล้วน้อง เจ็บป่วย ด้วย จะเอาเงิน ไปใช้อะคุณ เป็นแม่แม่บ่ได้ออกบ่ขนาดคนก็ ก้อน เดียวกันนี่ เนาะ
ดูสินี่คุณ แม่นะ เอา แบงค์ ทั้ง สิบใบ เนี่ยมาคลี่ให้ดูเนี่ยนะคะครับ ขายแต่ว่า บ่ แต่บ่บ่ขายทั้งหมด
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับน้องเวฟน้องเวฟเนี่ยอายุสิบหกเองคุณผู้ชมเรียนอยู่ปวชปีหนึ่ง
น้องก็เรียนช่างยนต์อยู่ในวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะคะ
แล้วแม่คุณแม่ยุภาเนี่ยเอาแบงค์ปลอมให้กับนักข่าวดูเลย
เล่าให้ฟังว่าโอ้โหลูกชายแม่เสียดายเสียดายมอเตอร์ไซค์เพราะอะไร มอเตอร์ไซคันนั้นเนี่ยน้องเวฟนะไปซื้อโครงมอเตอร์ไซค์ครับ
มาเอามาซ่อมเอามาประกอบใหม่น้องเป็นเด็กช่างยนต์ไง ทีนี้มอเตอร์ไซคันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นปกติน้องใช้ขี่ไปเรียนประจำเลย ทีนี้พอวันหนึ่งเอ้ยมันมีมันมีอาการเกี่ยวกับสุขภาพ อะฮะ ครับ
ก็คือมีก้อนเนื้ออยู่ที่อกอันนี้ต้องเอาเงินมารักษาน้องตัดสินใจขายมอเตอร์ไซคันนี้นะคะ
โพสต์ขายผ่านทาง Facebook ปรากฏว่ามีคนเนี่ยทักแชทมา คนนั้นก็ใช้โปรไฟล์เป็นผู้หญิง แต่ตอนที่แชทมา ครับ
คุยกันน่ะเป็นผู้ชายค่ะ ใช่ ทีเนี้ยเขาบอกกับน้องเวฟแบบนี้บอกว่าเออเนี่ยน้องถ้าสมมุติเกิดว่าให้พี่มาเอามอเตอร์ไซค์เองอะ เป็นครับครับอย่างเงี้ยนะฮะ
พี่ขอซื้อคันนี้แปดพันได้ไหม แต่ถ้าเกิดว่าน้องอะเอามอเตอร์ไซค์มาส่งพี่อะพี่เพิ่มตังค์ให้อะอีกพันหนึ่งเป็นเก้าพันถือว่าเป็นค่าน้ำมัน คุยกันตอนเช้าวันเสาร์คุณผู้ชม อือฮึ ครับ
ปรากฏตอนเย็นน้องตัดสินใจขายเลย ทีเนี้ยน้องเวฟก็ไปกับพี่ชายค่ะ นัดไปเจอกันที่บริเวณหน้าวิทยาลัยการท่องเที่ยวในอำเภอเพนอันนี้คืออยู่อีกอำเภอหนึ่งนะ จากอำเภอเมืองน้องไปอำเภอเพนเสร็จแล้ว เจอผู้ชายฝั่งนั้นเข้ามากันสามคนมาพร้อมรถกระบะด้วยอะก็คุยกันแล้วก็ยกมอเตอร์ไซคันนี้ขึ้นท้ายกระบะฝั่งผู้อ่าฮะ ครับ ชายสามคนอะยื่นตังมาให้น้องปึกหนึ่งเป็น
เป็นเงินหมื่นอะ หมื่นหนึ่ง ใบ ใช่ค่ะ เสร็จแล้วปั๊บอะขอบคุณครับพี่แยกย้ายกันไปน้องเอาเงินทั้งปึ้งเนี้ยค่ะจะมาเข้าตู้เติมเงินปรากฏว่าตู้ไม่รับมันดีดแบงค์ออกมาแปลว่าอะไรนี่คือแบงค์ปลอม แล้วไปดูเลขที่แบงค์ค่ะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมที่คลี่มาให้ดูเนี่ยปอะฮะก็คือ แถมให้อีก พันหนึ่ง อะ เออ อืม รากฏว่ามันเป็นเลขเดียวกันทั้งหมด ทั้งสิบใบน้องเสียดายมากเสียดายรถทั้งคันนะคะ แล้วอันนี้มันเป็นแบงค์ปลอมหมดเลยน้องรอครับอืม

เอะใจตั้งแต่ได้รับตังค์
แต่ไม่ได้ไม่ได้ยังไงใช่ไหม
ก็ลองเอามาหยอดตู้มันก็ไม่กิน
ฟังน้องเวฟแล้วก็สงสารน้องคิดดูสิ คุณผู้ชมเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ ใช่ฮะ
ตังค์ที่ขายมอเตอร์ไซค์จะเอามารักษาตัวเอง
แต่ดันเจอแบงค์ปลอมโดนหลอกแบบนี้แล้วน้องอะ

เพราะว่าตอนแรกคือพ่อน้องเสียน้องก็มาอยู่กับตายาย
แล้วแม่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดก็ส่งเงินให้ลูกเรียน
ปรากฏตามาเสียชีวิตอีกทุกวันนี้น้องดูแลคุณยาย
ใช่ฮะ ดูสิคนเอามาหลอกลวงน้องแบบนี้นะฮะ
คุณผู้ชมแบงค์ปลอมเงินปลอมก็ยังอยู่กับน้อง

ทีนี้เรื่องนี้ต้องถึงตำรวจว่าจะสืบทราบยังไงต่อนะฮะ
จะไปตามยังไงต่อได้อีกอย่างหนึ่งเนี่ย
เท่าที่สังเกตมาเราอ่านข่าวเรื่องแบงค์ปลอม

ครับคุณผู้ชมฮะเรื่องนี้น่าสงสารน้องเขามากนะ